เมื่อสถานการณ์โควิด สิบเก้า มันเดินไปแบบนี้
แบบที่คุณผู้ชมดูข่าวทุกวันทุกวันไปพร้อมกับเราไทยรัฐทีวีเนี่ย
ล็อกดาวน์หรือไม่ล็อกดาวน์ดี
เอาแบบสร้างสรรค์นะอย่าตอบอย่าแบบใช้อารมณ์
บอกว่าล็อกดีล็อกหรือไม่ล็อกและเหตุผลของท่านหน่อย
เอาแบบเหตุผลไม่ใช้อารมณ์นะครับ
แล้วเดี๋ยวผมจะติดตามอ่านเพราะว่าเดี๋ยวหลังท้ายข่าวโควิด
ผมจะบอกว่าทำไมผมถึงชวนคุยเรื่องนี้วันนี้
ส่วนตอนนี้ไปติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า เกี่ยวกับตัวเลขผู้ติดเชื้อกันก่อน
เมื่อวานนี้มีหนึ่งร้อยห้าสิบห้ารายนะครับมีผู้เสียชีวิตเพิ่ม
ก็เป็นชายที่จังหวัดระยองครับ ครับ
ตัวเลขของวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะครับคุณผู้ชมครับ
พบผู้ป่วยใหม่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ราย ติดเชื้อในประเทศ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ราย
สูงสุดอยู่ที่จังหวัดระยอง ห้าสิบหก ราย
รองลงมาคือชนบุรี ยี่สิบแปด ราย และกรุงเทพมหานคร สิบเอ็ด ราย
แรงงานประเทศเพื่อนบ้าน สิบเอ็ด รายครับ
ทำให้มียอดผู้ป่วยสะสม หกพันสี่ร้อยสี่สิบ รายนะครับ
รักษาหายเพิ่มสี่รายแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งคน
เป็นชายอายุสี่สิบห้าปีที่จังหวัดระยองนะครับ
รวมมีผู้เสียชีวิตหกสิบเอ็ดคนแล้ว
สำหรับจังหวัดที่ติดเชื้อแล้วนะครับ
มีสี่สิบห้าจังหวัดครับขออภัยครับ
โดยช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ ธันวาคมมี หก จังหวัด
ถึงยี่สิบสามธันวาคมยี่สิบหกจังหวัด
ถึงยี่สิบหกธันวาคม สามสิบเจ็ด จังหวัด
ถึงยี่สิบแปดธันวาคม สี่สิบห้า จังหวัด
เมื่อวานนี้คุณหมอทวีสินบอกว่าความน่ากลัว
ถ้าเกิดว่าดูจังหวัดจำนวนจังหวัดที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ย
ถึงยี่สิบเจ็ดธันวาคมจากวันที่สิบแปด หกจังหวัด
ยี่สิบเจ็ดธันวาคมมาเป็นสี่สิบห้าจังหวัด
อัตราการเพิ่มแบบนี้มันเร็วกว่ารอบก่อนนะ

ถ้าเป็นภาษาทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่า
มันเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญ นะครับ ใช่
พื้นที่ควบคุมสูงสุดเนี่ยยังอยู่ที่สามอำเภอครับ
ก็คือจังหวัดสมุทรสาครอำเภอเมืองนะครับ
แล้วก็ที่จังหวัดระยองนะฮะ
คุณหมอทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบค.
เรียกร้องให้ประชาชนทั้งสี่สิบห้าจังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อแล้วนะครับ
ท่านต้องเคร่งครัดในมาตรการป้องกันการระบาด
เพราะข้อมูลทางระบาดวิทยาชี้ว่า
หากไม่มีมาตรการไอ้กราฟนะครับ
หรือว่าจำนวนผู้ติดเชื้อจะพุ่งสูงขึ้น
ถ้าไม่มีมาตรการอะไรเลยนะฮะที่มันเป็นระคังคว่ำสีแดงนะฮะ
กราฟนี้แหละเมื่อวานคุณหมอโชว์นานมากเลยนะคะ
กราฟสีแดงเนี่ยคือถ้าเกิดไม่มีมาตรการอะไรเนี่ย
ผู้ป่วยหลังจากนี้ไปจะเพิ่มขึ้น
สักประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน รายต่อวันช่วงกลางเดือนมกราคม

นี่แหละฮะฟังเสียงคุณหมอพูดหน่อยครับ
ระลอกสองระลอกใหม่ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
ในภาษาที่แล้วแต่คนจะใช้เลยนะครับ
ผมตอนนี้ผมก็พูดตามคำของนักวิชาการนะครับ
เราไม่อยากให้เห็นภาพเส้นสีแดง
ซึ่งถ้าพูดถึงกลางเดือนหน้าเนี่ยนะครับ
ตอนนี้แนวโน้มของเราขึ้นมาเป็นหลักร้อยหรือหลายร้อยเนี่ย
มันยังอยู่ในเส้นสีส้มอยู่นะครับ
ซึ่งนำเรียนว่าน่ากังวลใจมาก
ถ้าเราไม่ทำอะไร แค่เส้นสีส้มนี่
ยังทะแยงขึ้นประมาณสัก สี่สิบห้า องศา
ต้องมีคนป่วยเป็นหลักหลายพัน
แล้วก็อาจจะเป็นหลักหมื่นได้
ขณะที่คุณหมอวิชาญปาวัน
ท่านผู้อำนวยการสถาบันป้องกันและควบคุมโรคเขตเมือง
ชี้ว่าชี้นะฮะชี้เลย
ขณะนี้ต้องจับตากลุ่มสถานบันเทิงกรุงเทพครับ
ใครรู้ตัวว่าไปสามร้านนี้ต้องเฝ้าระวังสังเกตอาการ

โดยผู้ป่วยในกรุงเทพมหานครเชื่อมโยงมาจากสามกลุ่มใหญ่ครับ
คุณผู้ชมครับคือกลุ่มแรกเชื่อมโยงกับตลาดกลางกุ้ง
จังหวัดสมุทรสาครมีผู้ติดเชื้อมากกว่าเจ็ดสิบราย
อยู่ในชุมชนรอยต่อกับสมุทรสาครอย่างบางขุนเทียนหนองแขมบางแค
กลุ่มต่อมาติดตามการระบาดในโรงงานผลิตรองเท้าย่านพระราม๒
อยู่ในสายการผลิตเดียวกันพบว่ามีเชื้อปนเปื้อนอยู่ที่
ก๊อกน้ำ อ่างน้ำ จากลูกบิดประตูนะครับระวังก๊อกน้ำอ่างน้ำไว้ด้วยอย่าละเลยครับ โอ้ ค่ะ เราก็ต้องไปไปเปิดอะเนาะ
ก็ต้องมีมือจับกันหลายขั้น และกลุ่มสุดท้ายครับเชื่อมโยงกับสถานบันเทิงมีผู้ป่วย
มีร้านอาหารที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยอยู่สามร้าน
อีสานกรองแก้วย่านปิ่นเกล้าครับ
แซ่บอีสานคาราโอเกะย่านเทเวศครับ
ร้านน้องใหม่พลาซ่าย่านปิ่นเกล้าครับ
อันนี้ไม่ได้กล่าวหาร้านท่านไม่ดีนะ
แต่หมายถึงว่ามีความสุ่มเสี่ยงเกี่ยวกับเชื้อโควิดสิบเก้า

แล้วก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อแล้ว ยี่สิบสอง รายนะคะจาก สาม ร้าน
เพราะฉะนั้นใครที่ไปสามร้านนี้ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม
คุณหมอบอกเลยว่าให้รีบไปพบหมอไปตรวจซะนะคะ
แล้วก็อาจจะต้องมีการกักตัว สิบสี่ วันด้วย
แล้วก็ยังพบผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่องนะครับ
จึงให้ทุกคนที่ไปร้านเหล่านี้นะที่เราอ่านมาเนี่ยนะครับ
ช่วงวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบ ธันวาคม สังเกตอาการแล้วก็พักอยู่บ้าน สิบสี่ วัน
ทำไมผมถึงถามคุณผู้ชมไปนะครับที่ตอนต้นรายการ
เพราะว่าฟังคุณหมอยงคุณหมอที่อยู่ในสอบคอมาแล้ว
มาฟังจากคุณหมอธีระ วรธนารัฐนะครับ
ท่านเป็นอาจารย์อยู่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ท่านถามรัฐบาลว่า แน่ใจนะ ว่าจะคุมได้
ซึ่งต่างจากระบาดรอบแรก ใช่
ถ้าสมมุติว่าเราไม่ดูแลกันดี
คุณหมอเขาบ้างคุณหมอเขาเปรียบเทียบกับข้อมูลในต่างประเทศ
ถ้าเมื่อไหร่ที่มีการระบาดรอบสองครับ
ยอดผู้ติดเชื้อมันจะพุ่งขึ้นอีกห้าเท่าครับ
อันนี้เป็นสถิติที่เกิดขึ้นจริงในต่างประเทศ แล้วนะ ใช่ ค่ะ
อันนี้รัฐบาลลองเอาไปคิดดูนะครับ
ก็คือผมถึงถามถามอย่างใช้เหตุผลกัน
ผมนั่งอ่านมาคุณผู้ชมที่อยู่ในไลฟ์ของเราเนี่ยเกือบหมื่นท่าน
อย่างเช่นกรุงเทพหรือว่าจังหวัดที่มีความสุ่มเสี่ยงดีกว่า
ใช่คืออดเปรี้ยวไว้กินหวานดีกว่าตอนนี้อาจจะไม่ได้เที่ยวนะคะ
คือคุณหมอประสิทธิ์วัฒนภาวันก่อนมาออกรายการ
ถามตรงกับคุณจอมขวัญให้ข้อมูลน่าสนใจบอกว่า
ถ้าเกิดว่าไปดูประเทศต่างเนี่ยนะคะ
ของประเทศที่เคยระบาดรอบแรกเนี่ย
คือครั้งที่หนึ่ง น่ากลัวน้อยกว่าครั้งที่ อืม
แปลว่าครั้งที่สองจะรุนแรงกว่า ใช่ครับ
ก็ช่วยกันตัดสินใจครับถ้าไม่อย่างนี้ก็ไม่เป็นไร
เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยคือหลังจากมีการเดินทาง

ผมพูดตามข้อมูลนะคุณผู้ชมอย่าโกรธผมอย่าดุผม
คือตอนหลังปีใหม่เนี่ยเราจะไม่รู้แล้วว่าใครเป็นใคร ใช่ครับ
ไปไหนมาบ้างจะรู้ก็ต่อเมื่อปิดแล้วสอบสวนโลกกันแล้ว
ถึงจะมาบอกว่าคุณไปไหนมาบ้าง
อย่างนั้นไม่เป็นไรครับถ้ายังไม่มีมาตรการ
คุณผู้ชมทุกคนเราสัญญากับผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีได้ไหม

จะล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ

ถ้าไปถึงภูมิลำเนาแล้วนะครับก็
ไปอยู่ในบ้านไหว้พ่อไหว้แม่อยู่กันอยู่ในบ้านอย่าออกไปไหน
มากมายนักนะครับ เพราะตัวเลข ทั้งในไลฟ์แล้วก็หน้าจอไลน์
เพราะว่าตัวเลขความสามารถของสาธารณสุขไทย

อีกหนึ่งประเด็นนะคนที่เดินทางช่วงนี้

หรือว่าพื้นที่เสี่ยงกลับไปภูมิลำเนา
ระวังว่าจะเอาเชื้อกลับไปให้คุณพ่อคุณแม่

ว่าท่านจะหนักมากกว่าคนที่แข็งแรงอย่างพวกเรานะ ใช่
ครับฝากไปด้วยแล้วกันนะฮะ ทีนี้